คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย

มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แต่ว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

ฝนตอนกลางนั้นจะลดลงแต่ก็จะไปตกพื้นที่อื่นแทนนะครับ
ปัจจัยเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆฝนขนาดใหญ่ที่ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางที่ผ่านมา
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนนั้นค่อนข้างโล่งนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
แผลลงมาในครั้งนี้นั้นก็ทำให้บริเวณทางตอนบนฝนลดลงนะครับ
ตามยอดดอยยอดภูอุณหภูมิลดเหลือเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น
อกจากนี้เองยังดันให้ร่องฝนหรือว่าแนวฝนตกชุกนั้น
เลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตอนกลางของประเทศนั้นมีฝนตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
มวลอากาศเย็นก็จะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นกลับไป
ทำให้ร่องฝนนั้นจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่ตามมานอกจากนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน
อาจจะมีหมอกเกิดขึ้นนะครับ
และมีการคาดการณ์นะครับว่ามวลอากาศเย็นนั้นยังมีโอกาสที่จะแผ่ลงมาเยือนเมืองไทยของเราอีกเป็นระยะระยะ
ครั้งต่อไปครับคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
ทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนในเมืองของเรายังคงต้องจับตาต่อไปเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา
แต่สิ่งสำคัญก็คืออากาศที่หนาวเย็นแบบนี้
เริ่มเข้ามาในเมืองไทยของเราในช่วงนี้
หลายคนสงสัยนะครับว่าฤดูหนาวปีนี้นั้นสถานการณ์ความหนาวเย็นจะหนาวมากน้อยแค่ไหนจะเป็นอย่างไร
เราไปฟังคำตอบนี้จากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

มีอากาศหนาวก็น่าอาจจะมากกว่าปีที่แล้วบ้างนะครับ
แต่ก็จะจะไม่ต่างกันมากนักนะครับ
กระแสน้ำอุ่นจะเข้ามาที่ประเทศไทย
เพราะฉะนั้นกระแสอุ่นเข้ามาจะทำให้อุณหภูมิ
ไม่ลดประเภทหนาวจัดทันทีทันใด
เพราะฉะนั้นถึงว่าส่งผลกระทบไม่มากนักนะครับ
นะครับแต่ก็ยังมีหนาวอยู่นะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฤดูหนาวปีนี้นะครับ

คงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
มีการคาดการณ์นะครับว่าฤดูหนาวเมืองไทยของเราจะเริ่มต้นกลางเดือนหน้ายังไงก็ต้องจับตาดูต่อไปครับ
และทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ